คุณผู้ชมคะไปดูตำรวจกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ก็บุกเข้าไปตรวจสอบสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
หลังมีการแชร์คลิปนางแบบสาวเชอรี่สามโคกนะคะ

เชิญชวนให้ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งนี้ค่ะ
ไม่ต้องรอนานแล้วค่ะ เพราะวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะเชอรี่สามโคกจะไประเบิดความแซ่บความเซ็กซี่แบบ
จัดเต็มถึงที่เลยนะคะ มีโชว์สุดพิเศษรออยู่แน่นอนค่ะ แล้วเจอกันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นคลิปแบบนี้ มี ปล่อยออก มา เชิญชวน อ่า อืม
ไปดู ไปดูเธอ ไปดูเธอ ไปดูกันหน่อย
คลิปแบบนี้ออกมาก็ถึงตาถึงหูตำรวจนะคะสี่ทุ่มที่ผ่านมารองผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่
ก็นำทีมตำรวจภูพิงราชนิเวศเข้าตรวจสอบสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะคะ
บนถนนนิมมานเหมินซอยหกอำเภอเมืองเชียงใหม่ หลังจากทางร้านเนี่ยมีการโพสต์คลิปโฆษณา
ลงในเพจ เฟซบุ๊ก ว่ามีการแสดงโชว์วาบหวิวโดยพริตตี้นางแบบชื่อดังเชอรี่สามโคก
จนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเชียงใหม่ จากการลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
ทางร้านปฏิเสธว่าไม่มีการแสดงโชว์ดังกล่าวเป็นเพียงการประชาสัมพันธ์เท่านั้น
ส่วนน้องๆนางแบบที่ปรากฏในคลิปก็ไม่ได้พบตัวแต่อย่างใด
แต่ว่าหากมีการโชว์ว่าวิวเกิดขึ้นก็จะเรียกตัวไปดำเนินคดี
ในข้อหากระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนันต่อไปนะคะ
ส่วนการตรวจสอบใบอนุญาตก็พบว่าทางร้านอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนชื่อใบอนุญาตจำหน่ายสุรา
ตำรวจก็เลยดำเนินคดีในข้อหาจำหน่ายสุราโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็มีการนำตัวผู้จัดการไปรับทราบข้อกล่าวหา
ที่สภ.ภูพิงราชนิเวศต่อไปนะคะ